คุณผู้ชมเรื่องต่อไปนี้นะต้องเตือนเราเราเข้าใจดีว่าตอนนี้กิจกรรมที่คนกำลังนิยมคือ
คนที่เริ่มเล่นคุณต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวหมวกสนับสอกสนับเข่า
เพราะมีคนไปร่วมงานที่พัทยาชนบุรีคุณผู้ชมเขามีการจัดงานล้มศีรษะกระแทกพื้น
เลือดออกปากออกจมูกชักเกร็งอาการสาหัสเลยครับอันนี้คุณหมอฝากเตือนเลยว่า
ใครที่เล่นในช่วงนี้คนเล่นเยอะแล้วบางทีแบบเราเล่นไม่เป็นอะเนาะ

เป็นข้อมูลจากทางด้านของนายแพทย์กิจการจันดาครับ

เขามีการโพสต์ภาพอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ในงานพัทยาบิกินี่เซิร์ฟสเก็ต
ซึ่งเป็นงานรวมตัวกันของคนเล่นเซิร์ฟสเก็ต

เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บถึงสามรายหนึ่งในนั้นเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าศีรษะเขากระแทกพื้นนอนชักเกร็งไปแล้ว
เลือดออกปากออกจมูกไปแล้วคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็รีบเข้าไปช่วยแล้วก็นำตัวไปที่โรงพยาบาล
คุณหมอกิจการเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาก็เป็นคนที่ชอบ
เรื่องของการไปท่องเที่ยวการไปถ่ายภาพบรรยากาศงานกีฬา
แล้วก็มีการจัดงานขึ้นเขาก็ไป
ตั้งใจจะไปเก็บภาพเนี่ยภาพที่คุณหมอถ่าย
ระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างถ่ายภาพอยู่มีคนตะโกนเฮ้ยมีคนล้มมีคนล้ม
เขาก็เลยรีบเก็บกล้องก่อนแล้วก็วิ่งไปจุดที่มีคนประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็ไปเห็นมีคนนอนเรียงกันอยู่สามคน
คนแรกเป็นเด็กผู้ชายอาการไม่หนัก
คนที่สามเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงคุณผู้ชม
อย่างที่ผมบอกตอนคุณหมอไปเจอเนี่ยนอนเกร็งแล้วนะ
ตาเหลือกแล้วแล้วก็เขาบอกว่าที่ศีรษะมีเลือด
ไม่รู้สึกตัวแล้วมีออกปากออกจมูกด้วย
สุดท้ายตัดสินใจต้องเรียกรถพยาบาล
ให้รีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดเป็นการด่วน
เพราะเธอมีอาการเลือดคลั่งในสมอง
พ้นขีดอันตรายแต่คุณหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ไปฟังเสียงของคุณหมอกิจการครับ

ผมเข้าไปดูโอ้โหไม่ดีแล้ว
คือน้องก็เกร็ง ไม่รู้ตัวสติถามอะไรไม่ตอบ

นะฮะส่วนเหตุผลที่นำเรื่องนี้ไปโพสต์

ให้มากตรวจสอบด้วยว่าคนที่ไปร่วมงานเขามีชุดป้องกันไหม
นาเพียงพอไหมคุณต้องอบรมก่อนไหมถ้าล้มถ้าเก็บงอก
เข่าเก็บศีรษะอะไรแบบนี้คือต้องเก็บเข่าเก็บศีรษะให้มันดี
กิดเหตุได้ตลอดเวลาแล้วก็สามารถป้องกันได้ระดับหนึ่ง
ถ้าเด็กเขารู้วิธีการว่าล้มปุ๊บต้องทำท่าแบบไหน
ในการเอาศีรษะเนี่ยขึ้นมา
เก็บศีรษะอะไรแบบนี้จะได้ปลอดภัย

อะไรแบบนี้ซึ่งล่าสุดเนี่ยมันมีวัยรุ่นที่ต่างประเทศที่อเมริกา
ก็ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตเหมือนกันแล้วก็ล้มศีรษะกระแทกพื้น
และล่าสุดเขาก็กลายเป็นเจ้าชายนิทาตลอดชีวิต
เพราะว่ามันโดนศีรษะแล้วก็เป็นส่วนสำคัญมาก
ระวังเอาไว้ช่วงนี้เด็กเล่นกันเยอะนะพี่เบิร์ตนะ
คืออย่าว่าแต่เด็กเลยตอนนี้น้องผมที่โตแล้วเนี่ยนะฮะ
โตตามผมมาแล้วเนี่ยคือแขนหักบ้าง
ข้อมือซ้นบ้างหัวเข่าแตกบ้าง
นะครับ นะฮะเครื่องป้องกันเป็นเรื่องสำคัญจริง